คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้กลางห้างที่กระบี่ค่ะที่ร้านทองนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงทำทีเป็นมาขอดูทองจะซื้อทอง
แล้วก็บอกให้หยิบเส้นนั้นเส้นนี้พนักงานขายที่เป็นผู้ชายเขาก็ไปหยิบอีกเส้นหนึ่ง
จะให้ดูโอ้โหผู้หญิงคนนี้ฉกไปเลยที่วางอยู่ในถาด
แล้วก็ทำเป็นคุยต่อแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วเอาทองไปเลยผู้หญิงอวบคนนี้ค่ะชุดสีดำเนี่ยค่ะ ปัญหาก็คือพนักงานชายที่เป็นผู้
บอกว่าช่วยหน่อยเถอะใครช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเถอะมีรางวัลนำจับให้ผมนี่แหละจะให้เอง
เพราะตอนนี้โดนหักเงินเดือน ต้องมาชดใช้เหมือนกับว่า
กลายเป็นว่าพนักงานต้องชดใช้อะทองที่คนร้ายเอาไปหนึ่งเส้นสามหมื่นกว่าบาทอะ
นี่ค่ะแล้วกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัด เห็นไหมคะ นี่กำไว้แล้วกำในมือไว้แล้ว
ก็ใส่แค่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าไว้นิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เนี่ยเขาหยิบในถาดไป
แล้วทำหน้านิ่งทำเนียนนะคะเดี๋ยวคอยดูนี่ค่อย
นักงานเขาเอาอีกเส้นไปชั่งอะไรไปทำอะไรอยู่เนี่ยนี่ฟึ๊บเลย
แล้วก็ทำนิ่งนิ่งกำเอาไว้ในมือนี่เห็นไหมคะ โอ้โหแล้วกล้องวงจรปิดชัดมาก
ชัดจริง แล้วใกล้ด้วย ชัดเลย ชวนคุย พฤติกรรมชัดมาก นี่ยังคุยอยู่นะยังคุยอยู่นะโอ้เรียบร้อยเชียร์กุมมือเรียบร้อย
พอพนักงานเอาอีกเส้นมาให้ดูก็ยังคุยต่อนะคะ ไม่มีพิรุธอะไรนะทำเป็นคุยต่อนั่นนี่
พนักงานเขาก็คงไม่ได้นับว่าที่เขาวางไว้ให้บนถาดมันกี่เส้นกี่เส้นแล้วหายไปกี่เส้นใช่ไหม โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกสิงหาคมนะคะ ร้านทองเยาวราชกรุงเทพแต่อยู่ที่กระบี่นะคะ
อยู่ภายในห้างอะค่ะเขตเทศบาลเมืองกระบี่ นี่ค่ะ นายพีรณัฐรัฐกรพิพัฒน์หรือในบอส
อายุสามสิบพนักงานร้านทองที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุ
อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี รูปร่างอวบๆนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ผิวขาว
พูดสำเนียงภาคกลางนะคะครับวันเกิดเหตุเนี่ยก็ขายทองอยู่หน้าร้าน
ผู้หญิงคนนี้เลยเดินเข้ามาบอกว่าอยากซื้อทองแล้วก็ชวนคุย แล้วลักษณะที่ชวนคุยเนี่ยนะคะ
เหมือนมีความรู้เรื่องทองนะครับถามนั่นถามนี่นี่ค่ะจนพนักงาน
หนุ่มคนนี้บอกว่าถามจนรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่จากสาขาใหญ่
ส่งมาทดสอบความรู้เรื่องทองกับพนักงานที่ร้านหรือเปล่าเนี่ย
คือถามขนาดนั้นน่ะครับแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
หยิบสร้อยทองมาให้เลือกหน่อยจังหวะที่พนักงานชายเขาหันหลัง
โอ้โหผู้หญิงคนนี้หยิบทองไปเลยเส้นหนึ่งมูลค่าประมาณสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ครับ
เนี่ยหยิบอย่างเงี้ยเนียนนิ่งแบบนี้ค่ะแล้วก็สักพักนึงบอกว่า
อยากซื้อนะแต่ขอไปกดเงินก่อน นี่ แล้วพอออกไปบอกเดี๋ยวไปกดเงินก่อน แม่
แป๊บเดียวออกไปแล้วหายไปเลยแล้วทองหายไปด้วย นี่ค่ะพอขา ออกเนี่ยเดินเร็วเลย เดินเร็วเลย ไกลเชียวตั้งแต่วันที่หกสิงหา ยังค่ะ นี่ ไปกดเงินละจะรีบไปกดเงิน ไม่รู้แกไปกดที่ไหน ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ต้องไปพบตำรวจดีกว่าค่ะแบบนี้ค่ะเพราะว่าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.กระบี่นะคะ อยากฝากอะไรถึงคนก่อเหตุไหม ก็อยากฝากว่าถ้าหากเป็นไปได้นะครับ ถ้ายังยังคงถือสินค้าอยู่นะครับเอามาคืนได้นะครับทาง
ทางร้านทางบริษัทจะไม่ดำเนินคดีอะไรใดๆทั้งสิ้นหากว่าสภาพยังคงปกตินะครับเอามาคืนจะดีกว่าเพราะว่าน้ำหนักทองหนึ่งบาทนะครับถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับสำหรับในช่วงของทองราคาสูงแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเทียบกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นความเสียหายนะครับ
พนักงานเป็นผู้รับผิดชอบบริษัทเสียหายตัวนี้เราอย่าทำให้มันเกิดเป็นเรื่องใหญ่เลยดีกว่านะครับ
นี่นะคะตัวพนักงานหนุ่มคนนี้ก็บอกว่าคนที่เดือดร้อนคือผมนะ
เพราะบริษัทหักเงินเดือนผมนะเพื่อชดใช้เนี่ยหักเดือนละห้าพันแน่
เงินเดือนหมื่นกว่าบาทโดนหักไปเดือนละห้าพันเพื่อไปชดใช้กับเหตุการณ์เนี้ย
ก็เลยแต่ละเดือนแทบไม่มีเงินใช้จ่ายอะค่ะ
ตัวพนักงานขายคนนี้เขาก็เลยบอกว่าใครแจ้งเบาะแส มีรางวัลนำจับให้เงินผมเอง
เงินส่วนตัวผมนี่แหละผมให้สามพันเลย
น่าสงสารน้องมากนะ คือถ้าหักเดือนละห้าพันท้องนี่สามหมื่นสองนี่หกเดือนนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ

หายไปเกือบครึ่งหนึ่งอะเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเอง